เขาบอกว่ามีเหตุมือปืนซิ่งรถกระบะ
ไปไล่ยิงหนุ่มอายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปี

ลองดูนี่คือศพของผู้เสียชีวิต

ตำรวจนะคะพร้อมกู้ภัยค่ะไปตรวจสอบ
มีคนแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่ถนนสายทุ่งสงตรังนะคะ
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับหน้าป้อมยามบริษัทกระเบื้องแห่งหนึ่ง
ในอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช

ทีนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอร่างของนายภาสกร

ตรงบริเวณศีรษะด้านขวากระสุนเนี่ยฝังในหนึ่งนัดนะคะ

เสียหลักอยู่ตรงพงหญ้าริมถนนค่ะ

เป็นเพื่อนสาวคนสนิทนะคะของผู้ตาย

เธอกับคนตายไปเที่ยวสถานบันเทิงมาในตัวอำเภอทุ่งสง
พอหลังจากผับเลิก

ก็ขี่รถกันมาเนี่ยตามถนนเส้นนี้

แล้วก็จำทะเบียนก็ไม่ได้ด้วย
มาประกบยิงมอเตอร์ไซค์ของเธอกับแฟน
แล้วโดนยิงเข้าไปถึงสามนัด

แต่คนตายพยายามรีบขี่รถหนีค่ะ
คนร้ายยังขับกระบะแบบแบบไล่ทันอะ

แล้วยิงซ้ำอีกสองนัด

ถูกนายพาสกรเสียชีวิตคาที่
แล้วคนร้ายที่ขับกระบะคันนี้ก็หลบหนีไปเลยค่ะ
รปภของบริษัทอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
คุณสำรวยเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้งสองนัด
ออกมาดูเอ้ามีรถกระบะกำลังขับไล่ยิงตามรถมอเตอร์ไซค์

หลังเกิดเหตุก็รู้ว่ามีคนตายนะคะ
แล้วก็พบผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ เป็นรถกระบะแต่ว่า เหตุการณ์ผมไม่เห็น
เห็นเมื่อตอนรถล้มแล้ว ได้ยินเสียงปืน สองนัด ครับ กี่นัดครับพี่ สองนัดเลยเหรอ เป็นเป็นรถอะไรนะเป็นรถกระบะหรือว่ารถอะไร มันดังเป็นรถกระบะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเก๋งหรือว่าเป็น
รถยนต์แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเก๋งหรือว่าเป็นรถกระบะหรือว่าเป็นรถอะไรผมก็ไม่ได้ไม่ทันได้เห็นนะ รถยนต์ มาช่วงนั้นมันมามันมาคันเดียว
รถยนต์รถยนต์คันเดียวรถเครื่องคันหนึ่ง
คุณผู้ชมคะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ ไปดูที่ตั้งบำเพ็ญกุศล

ชื่อนางพัสตราพรอายุสี่สิบเก้าปีญาติญาติรอรับศพนะคะ
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจวูกอดกันร้องไห้แบบนี้
เห็นภาพแล้วก็สะเทือนใจนะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เชื่อนะที่ลูกโดนยิง น่าจะมาจากเรื่องชู้สาวแน่นอน
แม่บอกแบบนี้เพราะอะไรแม่สืบรู้มาอันนี้แม่พูดนะคะ
แม่สืบรู้มาว่านางสาวแก้มอะเมื่อกี้ที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเราอะนะ
บอกว่าลูกชายคบหานางสาวแก้มมาด้วยประมาณหนึ่งปีแล้วนะ
แล้วรู้มาว่าเธอมีสามีมาด้วย ยังไม่เลิกกับสามี
แต่มาบอกลูกแม่ว่าเลิกกันนานแล้ว
ลูกแม่ทำงานก่อสร้าง ที่เดียวกันกับแม่ของนางสาวแก้ม
ลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวมาตลอด
พอมาคบกับนางสาวแก้มเงินไม่เคยเหลือ
แม่เคยเตือนแล้วเคยเตือนใหม่
บอกอย่าคบเลยใหม่ไม่เคยเชื่อฟังแม่
แล้วนิสัยใหม่ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไป
ลูกชายน่ะใหม่เคยพาแก้มมาที่บ้านหลายครั้งนะ

แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร

เมื่อคืนมีเพื่อนสนิทนี่แหละมารับออกไป
ไปพบทางฝ่ายหญิงแม่เองก็เคยห้ามใช่ไหมว่าไม่ให้คบกัน

แม่ก็เลยเชื่อแน่นอนว่าชนวนการฆ่าลูกชายของแม่ในครั้งนี้

คือมันเป็นหัวเรียวหัวแรงของบ้านตลอด ถึงว่าพอมาก็เปอยิ่งกันนี้ก็คือต่างมันไม่ไม่ไม่นี่ถึง คือมันรายละเอียดไล่เรื่องถึงก็ปล่อยให้การกับตำรวจทีเดียว คือแม่เนี่ยสงสัยแน่นอนและแม่ก็มั่นใจว่าการตายของลูกชายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความหึงหวงแน่นอนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านก็บอกว่าท่านลงพื้นที่ไปที่สภกระปางนะ
สั่งการแล้วแหละว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องร่วมกันคลี่คลายคดีนี้

ตามไปถนนสายทุ่งสงตรังจนถึงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ระยะทางประมาณสักหกกิโลเมตรนะคะต้องไปดูให้ละเอียดทุกจุดด้วย
มีการนำตัวเพื่อนสนิทของคนตายแล้วก็นางสาวแก้มเพื่อนสาวคนสนิท
ที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันในวันเกิดเหตุเนี่ยต้องนำมาสอบสวนปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
จับคนร้ายมาดำเนินคดีแต่เบื้องต้นในการสอบปากคำนางสาวแก้มค่ะ
ก็รู้มาแบบนี้คือนางสาวแก้มเนี่ยบอกว่าเธอเพิ่งเลิกรากับแฟนเก่าได้ไม่นาน
อาจจะเป็นไปได้มันอาจจะเป็นเรื่องของหึงหวงจริงๆส่วนประเด็นอีกประเด็นที่ตั้งไว้ก็คือปมขัดแย้ง
เพราะเคยมีเพราะผู้ตายเองเขาก็มีอริที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วยค่ะ